กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีสำคัญที่ครอบครัวของแม่นุษย์นะครับจะสามารถต่อลมหายใจกับพี่แป๊ะ
ผู้ที่เป็นสามีนอนติดเตียงได้หรือไม่กับการตอบคำถามสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
วันนี้มีเด็กน้อยน้อยสุดเลยในครอบครัวก็หนึ่งชีวิตด้วยกัน
แต่อย่าว่าไปนะเด็กก็สามารถทำคะแนนได้มาแล้วนะครับในรายการของเรา
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับทั้งสี่ท่านขอเชิญแม่นุษย์มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่องที่เราจะนำมาตั้งเป็นคำถาม
เลือกให้ดีว่าเรื่องนี้เหมาะกับใครที่จะขึ้นมาตอบได้
ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดอุบลราชธานี เรื่องที่สอง จราจร เรื่องที่สาม ความรู้ระดับชั้นประถม
ปลาย เรื่องที่สี่ ความรู้ระดับชั้นอนุบาล เรื่องที่ห้าเกมต่อชีวิต จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ เลือกเลยใช่ไหมครับ
เรื่องจังหวัดอุบลราชธานีครับ
นุษย์เป็นคนจังหวัดอุบลไหมครับ

นุษย์เดินทางบ่อยไหมเข้าเมือง

เอาละฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
ก็คือถนนหนทางที่วิ่งมาสู่ตัวจังหวัดนี่เองครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขใด
ที่ไม่ผ่านจังหวัดอุบลราชธานี
ตัวเลือกที่หนึ่งหมายเลขสอง
ตัวเลือกที่สองหมายเลขยี่สิบ
ตัวเลือกที่สามหมายเลข
ตัวเลือกที่สี่หมายเลข
ก็เดินทางช่วงที่พี่แป๊ะไม่สบายเนี่ยแหละค่ะบ่อย

ถ้าพร้อมแล้วแม่นุษย์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะหมายเลขหมายเลขสองค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งหมายเลขสองครับ
ผมเอาใจช่วยนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

นุษย์จะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ให้ย่าเลิศขึ้นมาแล้วแม่นุษย์จะเลือกเรื่องไหนให้ย่าเลิศขึ้นมาตอบครับ
คิดให้ดีก่อนนะครับเหลือสี่เรื่องด้วยกัน

ทำไมถึงเลือกเรื่องเกมต่อชีวิตให้ย่าเลิศครับ

ขอเชิญคุณย่าเลิศมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่า เมื่อสักครู่นี้เหลือด้วยกันสี่เรื่อง

โคตรจะง่าย
นี่คุณย่าไม่คิดจะเผื่อแผ่ให้กับหลานกับเหรนเลยเหรอครับ?
แต่จริงเขาเลือกเรื่องเกมต่อชีวิตให้แล้วนะครับ

ชอบดูรายการเกมต่อชีวิตไหมครับ ดูบ่อยแค่ไหนครับ ค่ะ
ก็ดูทุกเสาร์ทุกอาทิตย์นั่นแหละค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ครอบครัวแรกที่ออกอากาศในรายการเกมต่อชีวิตคือครอบครัวใด
ตัวเลือกที่หนึ่งครอบครัวคุณ

ตัวเลือกที่สองครอบครัวน้องหนึ่ง
ตัวเลือกที่สามครอบครัวแม่หยาดฝน
ตัวเลือกที่สี่ครอบครัวยายอ

เคยดูน้องหนึ่งป้าก็เลยเลือกน้องหนึ่งจ้ะ
ย่าพร้อมแล้วเลือกตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือก ที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สองครอบครัวน้องหนึ่งครับ
ยังไม่หมดหน้าที่ครับคุณย่าคุณย่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปเหลือสองเด็กน้อยแล้ว

จะเลือกเรื่องไหนให้หลานซายขึ้นมาตอบครับ
ความรู้ระดับชั้นประถมปลายกับความรู้ระดับชั้นอนุบาลและจราจร
ปฐมค่ะ ความรู้ประถม
ความรู้ระดับชั้นประถมปลายนะครับขอเชิญน้องต้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ปหกหนูเคยเรียนวิชาพุทธศาสนาไหมลูกมีเรียนไหมลูก

ต้าลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันจาตุรงคสันนิบาตคือวันใด

วันอาสาฬหบูชา

ตอบวันวิสาขบูชาเพราะผมคิดว่ามันน่าจะถูก

ตัวเลือกที่สองวันวิสาขบูชาครับ

ที่จะต้องขึ้นมาต่อชีวิตและช่วยครอบครัวของเรา
แต่หนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องสาวขึ้นมาตอบคำถามลูก

นั่นก็คือเรื่องจราจร
กับเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล
ความรู้ชั้นอนุบาลครับ

ขอเชิญน้องหนูเล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เออหนูรู้จักสีอะไรบ้างอะลูก

มาคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สีประจำวันพุธคือสีอะไร
เดี๋ยวนะลูกนะวันพุธเนี่ยมันจะมีสีประจำวันนะลูกนะ
คือมีสี่ตัวเลือกด้วยกันนะหนูเล็กค่อยคิดนะลูกนะ

ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว
ตัวเลือกที่สองสีชมพู
ตัวเลือกที่สามสีแดง
และตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
เอางี้นะลูกหนูเล็ก ใบไม้มีสีอะไรลูก

นะนะนะนะ
แล้วสีประจำวันพุธคือสีอะไรลูก

สีเขียวค่ะ

เพราะฉะนั้นสีประจำวันพุธคือสี

ตอบสีประจำวันพุธคือสี เขียวครับ

หนูเล็กหนูคือคนหนึ่งที่ช่วยเหลือครอบครัวของเรา
ต่อลมหายใจกับคนในครอบครัวนะลูกนะ
หนูรู้ไหมว่าเงินรางวัลที่เราได้ในวันนี้
จะไปรักษาพ่อของหนูให้หายป่วยนะลูก
คุณพ่อหนูป่วยมากหนูรู้ใช่ไหมลูก

ในช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่นุษย์กันนะครับ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ไหม

จะถูกกี่ข้อจะได้เงินทุนกลับไปรักษา

ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

ที่ไม่ผ่านจังหวัดอุบลราชธานี

ถูก